ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเขาก็นั่งล้อมวงกินเหล้าที่ม้าหินหน้าบ้านจริงๆแล้วก็ไม่ควรนะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะ
ใช่ฮะเนี่ยล้อมวงกินเหล้ากันห้าคนครับปรากฏว่าหนึ่งในนั้นน่ะเริ่มเมาอืม
เมาแล้วก็ไปกล่าวหาคนที่ร่วมวงกินเหล้ากันว่าโอ๊ยมีสตังค์กินเหล้าเนี่ยมีเงินเพราะขายยาบ้าใช่ไหม
นี่ ไปว่าเขาแบบนี้เขาอ้างแบบนี้นะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาโมโหมากค่ะ
โมโหแล้วเขาทำยังไงรู้มั้ยคุณผู้ชมคะครับจับเพื่อนหักคอ หักคอเพื่อน หักคอเลยเหรอ
แล้วกระทืบซ้ำ แล้วเอาสายยางรัดปากแล้วเอาน้ำกรอกปาก โอ้โห โอ้โห อือ หือ
แต่ละอย่างค่ะจนสุดท้ายคุณผู้ชมเพื่อนเสียชีวิตคาวงเล่าเลยนะ
เขาอ้างว่าก็โมโหอะก็กินเหล้าด้วยกันมาด่ากันแบบนี้ได้ยังไงครับ
กล่าวหากันว่าขายยาบ้าได้ยังไงแต่ถึงขั้นต้องฆ่ากันตายเลยนะคะ
ตำรวจสพห้วยราชค่ะควบคุมตัวนายอุเทนกุมรำ
หรือในแม็กซ์อายุสี่สิบปีนี่ค่ะ นำตัวไปสอบปากคำ
เพราะว่าก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายชาลีสายชุมดีหรือในลีอายุสี่สิบเท่ากัน
เป็นเพื่อนกันนี่แหละทำร้ายเขาจนตายคาวงเล่านะคะ
คือเขาก็ล้อมวงกินเหล้ากันอยู่ที่ม้าหินอ่อนหน้าบ้าน
ก็หน้าบ้านของนายอุเทนคนก่อเหตุนี่แหละอยู่ในพื้นที่หมู่สาม
อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ ตัวนายอุเทนคนก่อเหตุอ้างว่า
ไม่พอใจผู้เสียชีวิตที่มาหาว่าตัวเองขายยาบ้า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะตัวนายอุเทนหรือในแม็กซ์เนี่ยนะ
ก็นั่งกินเหล้าอยู่กับภรรยา พ่อตา น้องของภรรยา
แล้วก็ตัวนายชาลีผู้เสียชีวิตอะนะคะ นายชาลีกับนายอุเทนเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนซี้กันมากเลยนะ
แต่ปัญหาก็คือเวลากินเหล้าแล้วมันเมาอะค่ะ ครับ
พอเมาแล้วพูดไม่เข้าหูกันเนี่ยนะ คือนายชาลีผู้เสียชีวิตเนี่ย
พูดขึ้นมากล่าวหาว่านายอุเทนขายยาบ้าก็เลยมีเงินซื้อเหล้า
แล้วเนี่ยเห็นไหมมีเงินมาซื้อเหล้ามาเลี้ยงเหล้าเนี่ย
เพราะขายยาบ้าแล้วเหมือนกับพูดวนอยู่แบบนี้ซ้ำ
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของนายอุเทนผู้ก่อเหตุนะคะ
นายอูเทนบอกว่าก็เลยโมโหค่ะเอามือจับหัวจับคางนายชาลี
จับหักคอเลยอะค่ะ หักคอแบบบิดซ้ายบิดขวา
หักคอไปสองครั้ง กระชากลงจากม้าหินอ่อนครับ
เข้าชายโครงอีกหลายครั้ง นายชาลีฟุบไปกองกับพื้น โอ้โห
เอาสายยางยัดปากนายชาลีเปิดน้ำกรอกปากจนตาเหลือกดูสิ
อ่าขนาดนั้นน่ะพ่อตานั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน
ลุกขึ้นมาห้ามครับถึงยอมปล่อยอะ
ทำไมเพิ่งห้ามนึกออกว่า กว่าจะห้าม ห้ามค่ะห้ามแล้วเขาก็ปล่อย
นายชาลียังยังยังลุกขึ้นมาได้ น่าจะห้ามตั้งแต่โดนหักคอตอนแรกอะ
อันนี้นี่รอจนนี่เลยเหรอ รอจนเอาน้ำยัดปากอะใส่สายยางแล้วก็เอาน้ำกรอกปากอะ
ครับ แต่นายชาลีเขาก็อืดค่ะเขาก็ลุกขึ้นมาแบบสะบักสบอม อ่า
แล้วก็นั่งกินเหล้าต่อ ร่วมวงกินเหล้ากันต่อ กินเหล้าต่ออีก อ่า
แต่นายอุเทนบอกว่าโอ้โหทำขนาดนั้นแล้วเนี่ย
นายชาลียังเมาแล้วไม่ยอมหยุดพูด แล้วพูดประโยคเดิมซ้ำ ครับ
หาว่าตัวเองค้ายาก็เลยโมโหเตะก้านคอไปครั้งหนึ่ง
กระทืบซ้ำไปที่ชายโครงอีกหลายครั้งจนสุดท้ายนิ่งเลยคราวนี้
เขาบอกว่านึกว่าแค่สลบครับลากไปนอนที่เสืออ่า
ใกล้ใกล้กับวงเล่าแล้วก็อะพอเมาได้ที่ไปปลูก
กลับบ้านได้แล้วไปปลูกชะลีกลับบ้านได้แล้ว
เขาเขาไม่ได้สลบเขาตายเขาตายแล้ว
แล้วไอ้ที่โดนรอบสองพ่อตา พ่อตาไม่รู้ห้ามหรือเปล่าไง
สงสัยพ่อตาก็นิ่งเหมือนกัน นั่งนิ่งเมากันหมดแล้ว ดูสิ
คุณผู้ชมคือจนเขาตายอะคือหลังเกิดเหตุนะคะนายอุเทนบอกว่า
ก็ผมก็ให้ภรรยาเป็นคนแจ้งผู้ใหญ่บ้านนี่แหละแต่ไปแจ้งว่า
นายชาลีเมาล้มหัวฟาดตาย อืมไม่ยอมบอกว่าตัวเองไปทำร้ายเขาไง
แต่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตไม่เชื่อส่งศพไปชนะสูตร
จนเมื่อวานนี้ผลชนะสูตรออกมา ว่านายชาลีเสียชีวิตเพราะว่าคอหักและซี่โครงหักอะ ครับ
จริงจริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะคะอืม
ผลการชนะสูตรออกมาเมื่อวานก็เลยรู้ว่านายอุเทนทำร้ายเขาจนตาย ครับ
ไม่ใช่เมาล้มหัวฟาดตายนี่ค่ะ นายอุเทนก็เลยสุดท้ายจำนวนด้วยหลักฐานก็รับสารภาพ
โมโหเขามาหาว่าตัวเองค้ายาเลยคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่
จริงแล้วเคยเสพยาบ้าแต่เลิกไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้ว
แค่เสพเฉยเฉยไม่เคยค้ามาพูดกันแบบนี้เลยโมโหอืม
เรื่องว่าผมขายยาบ้านะครับ แม่งเอาตังยาบ้ามาซื้อเหล้ากิน
งานการก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ว่าผม ขายยาบ้า
ครับ พูดหลายครั้งไหม หลายครั้งพี่จนรำคาญนะครับ
ไม่หยุดไม่หยุดผมก็เดินไปเนี่ยมาหยอกเล่นว่าเนี่ย คอนะครับ
ไม่รู้มันเป็นจริงอะเนี่ย แล้วตอนนั้นเป็นไงล้มลงไหม ยังไม่ล้มเลยพี่
สักพักมันก็เดินไปนอนนะพี่ ผมไปเตะพี่ เตะตรงนี้ฮะ
ราชก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ควบคุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ

ใช่แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนบ่ายหมายความว่า
กินเหล้ากันยันบ่ายเลยเหรอหรือยังไง